ตำรวจและทหารได้นำตัว สอง ใน หก ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายหนุ่มวัย สิบเก้า ปีจนเสียชีวิตที่กาญจนบุรีนะคะ
โดยได้นำไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้น
ท่ามกลางทั้งประชาชนแล้วก็ญาติๆนะคะที่มามุงดูแล้วก็ตะโกนสาปแช่งแล้วก็หวิดที่จะเกือบโดนรุมประชาทัณฑ์ด้วยค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพันตำรวจเอกพิสุทธิ์สุกรสร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีพร้อมด้วยทหารและตำรวจนอกเครื่องแบบ
ควบคุมตัวนายนิตินัยวัชรานุทัศน์อายุยี่สิบห้าปี
นายชัยอนุวัฒน์รอดภัยอายุ ยี่สิบสาม ปี
ใน หก ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้ล่าสุดในคดีรุมทำร้ายและฆ่าเยาวชนอายุ สิบเก้า ปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ท่ามกลางมันดาญาติและชาวบ้านที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
โดยมีตำรวจทหารคอยยืนขวางกันเอาไว้
โดยผู้ต้องหาใส่เสื้อเกราะกันกระสุนเพื่อความปลอดภัยด้วย
จุดเกิดเหตุนั้นอยู่ที่บริเวณหน้าร้านอาหารริมถนนแสงชูโต
เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวสองผู้ต้องหาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยได้ชี้จุดต่างและจุดที่ก่อเหตุ
ตุ๊กตาปูนทุ่มใส่ศีรษะเหยื่อจนเสียชีวิต
โดยใช้เวลาเพียง สิบ นาทีแล้วเสร็จค่ะ
ระหว่างนั้นบรรดาญาติของผู้เสียชีวิตต่างตะโกนด่าทอสาบแช่ง
เจ้าหน้าที่เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
จึงรีบพาตัวผู้ต้องหาขึ้นรถตู้
แต่ก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเมื่อกลุ่มญาติและประชาชนไล่ตามตัวของผู้ต้องหา

เจ้าหน้าที่จึงต้องขัดขวางและรีบออกจากพื้นที่
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเปิดเผยว่า
หลังจากที่ตำรวจติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดรวม หก คน
เชื่อว่าประชาชนคงพอใจในการปฏิบัติงาน
สำหรับรูปคดีแม้ผู้ต้องหาไม่สมัครใจไปทำแผนชี้จุดครบทุกคน
แต่เจ้าหน้าที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งสามารถนำไปเป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดี
ส่วนทางด้านมารดาของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
สิ่งที่ครอบครัวต้องการมากที่สุดขณะนี้
ก็คือต้องการให้เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาทั้งหกคน
ไปขอขมาต่อหน้าศพของลูกชายก่อนวันชาปนกิจศพค่ะ
อยู่ไหนนั่นไหนบ้าง